ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูคลิปคลิปนี้นะครับ
แถวสถานีขนส่งอาเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าผู้โดยสารแถวนั้นบอกว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง

เขาจะคอยมาขอเงินขอไม่ใช่น้อยนะ

เขาให้แปดสิบโหไปด่าเขาไปว่าเขา

เรียกตำรวจมาเลย เอามาเลยเอามาเลย เอามาเลย ฉีกเงินอีก เออ เอาไปเลย เงินของพวกมึง กระจอกเงินแค่แปดสิบไอ้กระจอก ไอ้กระจอก ครับเจ๋งมากครับ

ทำไมไปว่าคนอื่นว่ากระจอกอะ

จับไปเลยค่ะ หนู

ใช่ ฉีกเงินทิ้งหมดแล้ว

แล้วเมื่อกี้มีแฟน
คู่นึงมาบอกว่าจะไปกรุงเทพก็เลยขอเงินเขาไป
มาขอผมบอกว่าจะไปกรุงเทพขาดแปดสิบครับ
เขามาขอบ้านทำการอะไรแค่นั้นอะ
เมื่อกี้ผมก็บอกไม่ กระจอกแค่แปดสิบ
เขาให้แปดสิบเธอก็เลยต่อว่าเนี่ยนะฮะ
นะครับท่านผู้ชมครับ คือผู้สื่อข่าวเราไปดูนะครับที่สถานีขนส่งอาเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่หรือว่าขนส่งเชียงใหม่แห่งที่สามเนี่ยไปถามเจ้าหน้าที่ของบริษัทรถโดยสารแห่งหนึ่งบอกว่าอยู่มาเจ็ดปีที่นี่นะครับผู้หญิงคนนี้นะฮะจะมาแบบเนี้ยสวมชุดเดิมๆนี่แหละมาเดินขอเงินผู้โดยสารเป็นประจำมาช่วงค่ำจนถึงดึกๆไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครจากไหนนะครับเธอมาเธอก็จะบอกว่าไม่มีเงินค่ารถกลับบ้านต่างจังหวัดจะขอแบงค์ร้อยขอร้อยหนึ่งใคร

เรื่อยนะคะ ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยมาจัดระเบียบให้หน่อย ไปไปมามากลัวว่าตรงเนี้ยสถานีขนส่งจะกลายเป็นแหล่งหากินของคนเร่ร่อนมิจฉาชีพอะค่ะ ก็อยากจะให้มาช่วยดูนิดนึง ครับ อืม